คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงชื่อของคุณบินบรรลือฤทธิ์เนี่ย
หลายคนก็คุ้นหูคุ้นชื่อกันหมดแหละเพราะว่าหนึ่งนอกจากเป็นดารานักแสดงแล้ว
เขายังเป็นอาสาสมัครกู้ภัยด้วยคอยลงพื้นที่ช่วยเหลือน้ำท่วมอะไรบ่อย
แต่ระยะหลังพอมีประเด็นทางการเมืองเราก็จะเห็นว่ามีกลุ่มบุคคลที่เขาก็มีชื่อเสียง
เป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นนักร้องออกมาแสดงจุดยืนทางการเมืองกันเยอะ

แต่ว่าล่าสุดพี่บินไลฟ์นะคะไลฟ์ของตัวเองแล้วก็ประกาศลาออกจากมูลนิธิแล้วก็ร้องไห้ด้วย ให้คุณผู้ชมดูบางส่วน
ก่อนแล้วกันค่ะ เกี่ยวกับ เหนื่อยใจเหนื่อยใจบางทีเรื่องเกี่ยวกับ หยุมหยิมเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องบ้านเมืองเรื่องอันนู้นเนี่ยมันเหนื่อยตรงนี้มันเหนื่อยแต่เราพยายามที่ว่าเราคือคนไทยประชาชนคนหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเหนื่อยที่สุดคือผมต้องต่อต้านไอ้พวกที่จะล้มล้างสถาบันนี่ผมจะต้องผมเหนื่อยตรงนี้ผมจะต่อต้านกับไอ้พวกนี้นะครับไอ้เรื่องนั้นผมไม่ยุ่งเรื่องการเมืองผมบอกเลยผมจะไม่ยุ่งเรื่องการเมืองแต่ผม
วกนี้ จับจ้วงพวกที่โอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวมึงคอยดูนะอันนี้ผมเหนื่อยตรงนี้เท่านั้นเองนะครับจับจ้วงทั้งหลาย
ผมสู้ทุกอย่างเพราะเรื่องการเมืองผมไม่ยุ่งเกี่ยวผมไม่เคยยุ่งเรื่องเกี่ยวการเมือง
แต่สถาบันอย่าอย่าได้มาแตะของผมแล้วกันทั้งมัน

ก็คือเป็นการแสดงความคิดเห็น ในมุมของคุณบีแล้วก็คุณไทยนะคะ ค่ะ
ว่าเออก็ต่างคนคิดต่างคิดต่างไปเถอะต่างคนต่างอยู่
แต่ก็มีการแสดงความคิดเห็นในประเด็นเรื่องของสถาบันด้วย
ซึ่งตอนแรกจริงก่อนหน้านี้เขาก็พยายามจะปฏิเสธแล้วแหละ
ที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นในแง่ของมุมการเมือง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายฝ่ายมันก็มีประเด็นความขัดแย้งตรงนี้กันอยู่

แต่ล่าสุดก็อย่างที่คุณบินพูดนะคะว่าทนไม่ไหวแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เลยอยากจะขอแสดงจุดยืนว่าจะต่อต้านผู้ที่ล้มล้างสถาบันอย่างเต็มที่
ก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าไม่เคยต่อต้านนักศึกษาที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย
เรียกร้องให้รัฐบาลเปลี่ยนแปลงหรือว่าเรียกร้องให้นายกลาออกนะ
แต่ถ้าสิ่งที่คุณจะทำคือการจาบจ้วงสถาบันตรงนี้เนี่ย
ทั้งคุณบินคุณไทยบอกว่าเขาไม่เห็นด้วย
ข้อเรียกร้องสิบข้อเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ท้าทายพลังเงียบอย่าท้าทายคนที่เขารักในหลวง
ยังมีพลังเงียบอีกหลายสิบล้านคนที่พร้อมจะออกมา
คุณบินก็เลยบอกว่าอย่าไปแตะต้องตรงนี้เลย
ทีนี้วันนี้บ่ายสองโมงคุณผู้ชมหลายคนอาจจะได้เห็นแล้วแหละที่ที่ฉันเกริ่นไปเนี่ยค่ะ
คุณบินบรรลือฤทธิ์ไลฟ์ชี้แจงเหตุการณ์หลังจากที่มีการให้สัมภาษณ์นี่แหละนะคะ

เพราะว่าตัวเขาเนี่ยรักสถาบันยิ่งชีวิต
ไม่เคยคิดจะตบเด็กอันนี้ไม่รู้ประเด็นนี้
ลิงก์มาจากไหนเหมือนกันนะบอกว่าไม่เคยคิดจะตบเด็ก
แต่พูดถึงเรื่องการชูนิ้วกลางให้ขบวนถือว่าอัดอั้นมาก
ขอโทษมูลนิธิอาสาสมัครทุกคนที่เคยร่วมทำงานมาหลายสิบปี
วันนี้ขอลาออกขอมีจุดยืนกับตัวเอง
เพราะต้องการต่อสู้กับคนที่จาบจ้วง

ลองฟังดูค่ะลองฟังพี่บินพูดดู
ผมขอลาออก
จากมูลนิธิตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
จะได้ไม่ต้องไม่ต้องมาเป็นกังวลเรื่องผม
ว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสถาบัน
และทำให้คนมาต่อว่ามูลนิธิอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
ไม่เป็นไรครับผมจะใช้นายบินบรรลือฤทธิ์

ไม่มีมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ
ผมผมต้องขอโทษ เพราะผมต้องทำ

แต่คงไม่ได้ไปในนามของมูลนิธิแล้ว

ไม่ใช่ใครออกมารักสถาบันก็ไปตามราวีเขา
เชื่อว่าเด็ก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เรื่องราว
แต่ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องสู้
ก็ยังย้ำว่ายังจะคงทำงานเพื่อสังคมเหมือนเดิม
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปในนามมูลนิธิ
แล้วก็ย้ำจุดยืนเดิมด้วยเนี่ยนะคะ